คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์คนงานชาวเมียนมาค่ะแทงกันตายเสียชีวิตค่ะ
วงเล่านะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยวิภาวดีรังสิตหกสิบแยกสามค่ะ
เป็นลักษณะของแคมป์คนงานก่อสร้างอะนะคะ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องพร้อมด้วยกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะพบ
ศพผู้ชายชาวเมียนมาถูกแทงตามตัวค่ะนอนเสียชีวิตคาวงเล่าเลยนะคะ
อยู่ในห้องพักด้านล่างสุดอยู่ด้านในอะนะคะ พอตรวจสอบเนี่ย
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี่ค่ะกันไกล กันไกลตกอยู่ในห้อง อืม
เพื่อนคนงานควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่ร่วมดื่มเหล้าในวงเดียวกันนะคะ
คนนึงเพื่อนคนงานบอกว่าก็ตัวผู้เสียชีวิตตัวผู้ต้องสงสัยก็นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่
ในวงเล่ามีกันอยู่สามคนดื่มกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน
จนถึงกลางดึกที่ผ่านมาดื่มกันบ่ายถึงดึกอะค่ะ
มีเพื่อนคนงานที่อยู่แถวนั้นได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนสู้กันในห้อง
สักพักเสียงเงียบไป เพื่อนคนงานก็เลยไปดู
ปรากฏว่าก็เนี่ยค่ะมีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
และควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้คนหนึ่งนะคะ
ตอนที่เลิกงานห้าโมงเย็นเขาก็กินเหล้ากันแล้ว
แล้วก็เพื่อนได้ยินว่าทะเลาะกันประมาณห้าทุ่มค่ะ

ไม่แน่ใจว่าทะเลาะกันนี่เขาทำกันรุนแรงขนาดไหน
ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนแยกออกไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าคนที่เจ็บถึงขนาดเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อนอีกคนนึงก็กำลังจะเข้าไปนอน
ก็เลยจับตัวเขาดูก็คือเขาไม่หายใจแล้วอะค่ะ
ก็เลยโทรแจ้งหัวหน้ามา

ก็ไม่มีนะคะเขาก็กินเหล้ากันปกติ
คนที่อยู่ที่นี่ก็ไม่เคยทะเลาะกันนะคะ
ไม่รู้ว่าพูดไม่เข้าหูกันหรือไม่เข้าใจอะไรกันหรือเปล่าอะค่ะ
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ค่ะเขาให้การภาคเศษ
เขาบอกว่าก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในห้องนี่แหละ
แต่ผู้ตายเมาหนักมากจนต่อยกัน
ครับหนึ่งในคนที่ร่วมดื่มกันอยู่เนี่ยนะคะ
ใช้กันไกลจ้วงแทงผู้ตายจนเสียชีวิต
เขาบอกว่าตัวเขาแค่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในห้อง
ตัวคนที่ถูกจับเอาไว้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอะค่ะ
ในห้องที่เกิดเหตุข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดคราบ
ก็เต็มเลยนะคะติก็พยายามจะถามเพื่อนคนงานที่เห็นเหตุการณ์
จากว่าคนงานเองก็เป็นชาวเมียนมาอาจจะสื่อสารไม่ ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ ที่มาอยู่ใน จีพี เอส เนี่ย
ส่วนตัวผู้ต้องสงสัยตำรวจสอนอทุ่งสองห้องควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อที่จะหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะว่าคนที่ถูกจับตาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเขาบอกว่าเขาไม่ได้แทง
เขาแค่ร่วมดื่มเหล้าอยู่สุดท้ายก็ต้องตรวจลายนิ้วมือค่ะแล้วก็ดูพยานในจุดเกิดเหตุนะคะ
นี่ก็แทงกันตายเหมือนกันนะฮะเมื่อคืนนี้